ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์บนห้องถนนนะคะที่สมุทรปราการค่ะมีรถกระบะคันหนึ่งเสียหลักทะไหลไปชนรถข้างทางเสียหายไปสี่คันครับและมันไม่ใช่แค่รถเสียหายไปชนคุณป้าวัยหกสิบเอ็ดปีที่กำลังขี่รถจากกระยันยนต์กำลังจะกลับเสียชีวิตขาดที่เลยค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเดี๋ยวคุณผ
อยู่ริมถนนรถจักรยานยนต์ริมถนนและคุณป้าวัยหกสิบเอ็ดที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ เสียชีวิต ครับ คุณป้าเขาขี่จอดอยู่ริมทางดีๆนะคุณนะเออ ริม ทางริมซ้ายเลยเนี่ย ค่ะแต่คุณพุ่งมาเนี่ย แล้วขับ มาเร็วนะคะ ใช่ค่ะ โอ้โห เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้เห็นลูกศรสีเขียวไหมนี่คุณป้านะฮะ สองคันขับเหมือนแข่งกันนะคุณ

บริเวณถนนก่อนจะเกิดเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูความเร็วของรถกระบะสีดำคันนี้นะคะนี่ขับมาเร็วขับมาเร็วแล้วเหมือนพี่บุ๊คบอกมันจะมีอีกคันนึงที่ขับมาใกล้ใกล้กันเนอะคันขาวสีขาวอ่ะไม่แน่ใจว่าแข่งกันมาหรืออะไรกันมาหรือเปล่านี่คันนี้เพราะภาพจากกล้อวงจรปิดทุกมุมจะเห็นกระบะขาวประ

ก็สภาพพังยับเลยรถกระบะสีดำที่พุ่งชนรถก็ยับเลยด้านหน้าค่ะนายศรีสุวรรณอายุสามสิบเอ็ดเป็นคนขับก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจกู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นรถก่อนนะคะไปส่งสถาบันนิติเวชเพื่อชันสูตรส่วนนายศรีสุวรรณคนขับรถกระบะสีดำก็ไปกราบขอโทษขอขมาผู้เสียชีวิต
ตัวนายศรีสุวรรณคนขับรถกระบะสีดำที่ก่อเหตุนะคะครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุขับกระบะมาจากบริษัทจะไปฝากเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่สามแยกพระสมุทรเจดีย์
มาถึงที่เกิดเหตุยอมรับว่าขับเร็ว
มีรถที่อยู่ด้านหน้าเปลี่ยนเลนกระทันหัน

พอเบรกปุ๊บเสียหลักลื่นถลายเหมือนรถจะหมุน
รีบหักพวงมาลัยแต่ไม่ทัน
ทำให้รถไปกระแทกกับรถที่จอดข้างทาง
และรถจักรยานยนต์ของคุณป้าที่เสียชีวิต
คือคุณป้าเหมือนกับหยุดรถจักรยานยนต์เพื่อรอกลับรถอยู่อะค่ะหยุดอยู่ซ้ายเลย
แต่ไปโดนคุณป้าแบบเต็มคือร่างคุณป้ากระเด็นลอยมากระแทกพื้นจนเสียชีวิตน่ะนะคะ
นายศรีสุวรรณบอกว่าพอตั้งสติได้ก็รีบลงไปดูสภาพรถและไปดูผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านรีบแจ้งตำรวจแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าขับแข่งอะไรกันมากับรถคันอื่นนะคะ
เขาบอกแค่ว่าเขาว่าขับเร็ว เหยียบเบรกกระทันหันเพราะคันหน้าเปลี่ยนเลนเลยเสียหลักรถหมุนค่ะ ผมขับมาเร็ว
หลบ แล้วป้าเขากำลังยูเทิร์นแล้วผมก็เบรกรถมันก็เลยหมุนไปฟาดป้าครับ ผม ผมต้องขอแสดง
ความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตและรถที่เกิดเหตุ ผมต้องกราบขออภัย ญาติผู้เสียชีวิตและครอบครัวด้วยครับผมไม่ได้ตั้งใจ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะเศษซากชิ้นส่วนรถที่ได้รับความเสียหายกระจายเต็มไปหมดเลยนะคะก็ ครับ
เป็นของคุณป้าลำยองผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
คือถนนตรงนี้คุณผู้ชมดูนะคะมันกว้างหน่อย
แปดเลนรถเยอะ รถขับเร็ว

เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่อยู่ตรงนั้นนะคะแถวจุดเกิดเหตุ
คุณถิติราพรอายุ๒๙
บอกว่าตอนเกิดเหตุก็นั่งอยู่ในร้านได้ยินเสียงดังมากที่หน้าร้านวิ่งออกมาดู
เห็นกระบะชนคุณป้าลำยองที่เป็นแม่ค้าขายไก่หมุนค่ะ
กระเด็นไปแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
รถเขามาเร็วไหม ก็น่าจะเร็วอยู่นะคะได้ยินแต่เสียงเสียงดังมากเลย ใช่ค่ะ อ๋อพอได้ยินเสียงเราก็หันไปดูเลย แถวนี้ขับรถเร็วไหมถามหน่อย มีบ้างใช่ไหมกลัวไหมเนี่ยอยู่แถวนี้ ก็มีบ้างค่ะ กลัวค่ะกลัวโดนตัวเอง กลัววันไหนจะแหกไหม ส่วนเรื่อง
คดีตำรวจสพพระสมุทรเจดีได้เรียกตัวนายศรีสุวรรณคนขับกระบะสีดำ
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลและสารเสพติดที่โรงพยาบาลอยู่ระหว่างการรอผล
ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
อืม มีข้อหาเพิ่มนะคะขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ และรถขาดต่อภาษีประจำปี ครับ
ตอนที่เขาให้การนะคุณนะคือมันยังไม่มีวงจรปิดนี้มาเป็นหลักฐาน
ค่ะแต่พอมีวงจรปิดชัดเจนเลยว่าขับมาเร็วมากน่าจะแข่งกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มนะพี่บุ๊คนะ
แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่ารถกระบะคันสีดำที่เกิดเหตุเนี่ยมันแข่งกันมาไหม
ที่เราตั้งข้อสังเกตไงตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
แต่เขาไม่ยอมบอกว่ามีการแข่งกันหรือเปล่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปดูให้มันชัดว่าแข่งกันหรือเปล่า
ต้องไล่กล้องจากจุดอื่นด้วยนะ
แล้วที่บอกมีรถเปลี่ยนเลนกระทันหันด้านหน้าเนี่ยมันมีจริงไหมหรือยังไงหรือเป็นความประมาทล้วนเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจบอกเดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มแล้วอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกนี้กันนะฮะ